พาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยดีไหมคะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่ฉันจะพาไปไม่ธรรมดา

เขาจะใส่ปล้องไม้ไผ่ยักษ์ใหญ่เลยนะ
แล้วตะเกียบเนี่ยคุณความยาวกว่าครึ่งเม

ไปดูกันเลยภัยยักษ์แอดทหารช่างนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์อยู่ในฟาร์มแกะทหารช่าง
กองพันทหารช่างที่สี่กองพลฐานราบที่สี่
ค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เกษตร
ผสมผสานในพื้นที่สามสิบไร่คุณดู
แม้แค่จานก็แบบแตกต่างแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟลูกค้าเสร็จปุ๊บ
เกียบก็ต้องเป็นตะเกียบไม้ไผ่เหมือนกัน

ยังไง

จังหวะคีบเส้นนี่แหละจังหวะเอาเข้าปากสิคุณ
จะต้องมีมือที่ยาวขนาดไหนถึงจะสามารถใช้กะระยะได้
แต่เขาจะมีตะเกียบธรรมดาให้ด้วยถ้าเกิดใครแบบไม่ถนัด
ก็ใครอยากที่จะท้าทายมีอะไรเป้าหมายใหม่ในชีวิต

จริงวัตถุดิบเนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากทหารในกองพันธหารช่างที่สี่
ที่เขาปลูกพืชผักปลอดสารพิษทั้งหมดเลย

คือก็ไม่ได้ยั่วคุณผู้ชมหรอกยั่วดิฉันนี่แหละ
มีสองแบบค่ะก๋วยเตี๋ยวถ้าใส่ชามกระเบื้องปกติชามละสี่
แต่ถ้าเป็นชามไผ่ยักษ์ชามละเจ็ดสิบบาท
ข้าราชการนักเรียนในเครื่องแบบถ่ายรูปเช็คอินได้ส่วนลดชามละห้าบาท

แต่ระวังตอนคีบเดี๋ยวลูกชิ้นจะทิ้มตาเพื่อนฝั่งนี้ไม่ได้
คือคุณนึกออกไหมพอมันยาวปุ๊บอะจังหวะจะกินเนี่ย

อยู่นครสวรรค์ใครว่างแวะไปชิมกันนะคะ